ให้ดูเนี่ยนะมีอยู่คนหนึ่งเป็นช่างทาสีอุโบสถทาไปทามาเฮ้ย
กลายเป็นว่าได้บุญเฉยเลย ได้บุญได้ โชค อ๋อเห รอ ค่ะ
แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเอ้าถูกเท่าไหร่ไปดูหน่อยฮะค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับมีช่างทาสีคนหนึ่งอย่างที่ผมบอกก็คือ
นายระเบียบบุญมีชื่อก็ดีอยู่แล้วระเบียบนามสกุลบุญมี บุญมีด้วย
มีบุญจริงสมนามสกุล ถูกต้องครับดวงเฮงจริงๆถูกรางวัลที่หนึ่ง
หนึ่งใบฮะหกล้านบาทโอ้โหหกล้านนี่ก็เยอะแล้วนะ
ใช่แล้วครับนายระเบียบเนี่ยก็เดินทางมาพร้อมกับครอบครัวนี่แหละครับ
ที่วัดแห่งนี้พากันนำดอกไม้มาถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระประธานภายในอุโบสถ
เป็นการขอบคุณนะ ที่ได้รับโชคครั้งใหญ่ในครั้งนี้ ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม ไปขอพรจากพระประธานในอุโบสถว่าขอให้ถูก
รางวัลที่หนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมไม่มีเงินพาลูกสาวที่ป่วยไปหาหมอ
อยากได้เงินตรงนี้พาลูกสาวเนี่ยไปรักษาตัวเพราะว่าน่าจะป่วย ค่ะ
แล้วก็ถูกรางวัลจริงครับคุณระเบียบก็ยังเล่าให้ฟังอีกนะครับว่า
ตอนไปซื้อลอตเตอรี่ใบนี้นะมีแม่ค้าเอาลอตเตอรี่มาขายให้ สามใบ อืม อ้อ
ช่วยซื้อหน่อยสามใบ แต่ว่าคุณระเบียบเนี่ยมีอยู่แค่ร้อยบาท แต่ว่า
ก็เลยซื้อได้ใบเดียว โอ้โหแหมไม่บอกแล้ว จะได้ซื้อให้อีกสองใบ
นึกว่าซื้อเก็บไว้เองหรือเปล่าคุณ ซื้อให้คุณพี่เขา ซื้อเก็บไว้เองสิ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอ่านี่แหละครับเขาบอกว่ามีอยู่แค่ร้อยเดียว
ก็เลยซื้อมาแค่หนึ่งใบแม่แล้วทีนี้ซื้อเลขอะไรรู้ไหม
ตั้งใจซื้อเลขสี่ศูนย์ ใช่ครับ แค่ เลขท้ายแค่นั้นแหละ ค่ะ
เพราะว่าเป็นปีที่สร้างอุโบสถแห่ง นี้ และจริงๆ พี่ระเบียบคนนี้อ๋ อ อ๋อ
เขาตามเลขนี้นะสี่สิบเนี่ยมาสามงวดแล้วถึงแม้จะไม่ถูกก็ไม่เป็นไร
แต่ก็ท่องใน ใจไว้ ท่องใน ใจไว้กับ งวดที่ผ่านมาไง งวดเนี้ ยถูกแล้วคุณ พี่ความพยายามเป็นผลเนาะค่ะ
ฉันยังมีความหวัง ว่าวันพรุ่งนี้ ดีกว่า เดิม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ ท่องเหรอ ปกติเป็นเพลงอะ มาเป็นเพลง
ท่องเอาไว้ในใจแบบนี้แกมีความหวังของแกอยู่เรื่อย
ก็เลยซื้อเลขสี่สิบนี่มา สุดท้ายมาเฮงเอางวดนี้แหละ อ้าว ในที่สุดโอ้โห
พอได้รางวัลปุ๊บเขาก็บอกว่าจะนำเงินไปทำบุญไปรักษาลูกสาว
ซื้อรถยนต์ใช้ภายในครอบครัวแล้วก็ต่อเติมบ้านด้วย
และที่สำคัญจะต้องเก็บเอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้เหล่าบรรดาหลาน
แล้วก็ลูกสาวของเขานะครับแล้วงานเนี่ยนะ
งานช่างทาสีแล้วก็เขียนจิตกรรมฝาผนังโบสถ์พี่เขายืนยันว่าจะทำต่อไปอย่างแน่นอน
มันเป็นอาชีพที่เขารักนะครับเพราะว่าทำมานานแล้วกว่าสามสิบปี
โอ้โหคุณพี่ก็เป็นกำลังใจให้นะยินดีด้วยที่ดวงดีดวงเฮงขนาดนี้
แล้วก็นำเงินไปรักษาลูกด้วยนะคะตั้งใจไว้ เป็นตัวอย่าง
ของคนแบบตั้งใจทำงานแล้วก็อธิษฐานจิตสิ่งดีก็ได้กลับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
ยายซื้อใบเดียวแหม นั่นน่ะสิ เหลืออีกสองใบนี่ใครอะ
อีกสองใบมีใครซื้อไปหรือเปล่า ถ้าคุณพี่ระเบียบคราวหน้า ใครอะ
จะซื้อแล้วเงินไม่พอบอกนะครับ ฮะ คุณจะช่วยซื้อ
คุณจะช่วยซื้อให้พี่เขา มาเดี๋ยวมายืมคุณเนี่ย
แล้วก็ไปซื้อ ของผมสิผมยืมเขา แล้วก็เป็นของใครคะ
แล้วผมไปซื้อก็เป็นของผมไง แต่ว่าเจ้าของเงินเป็นคุณใบตอง
ดิฉันจะได้ ส่วนแบ่งนั้น แปดสิบบาท เดี๋ยวก็